โจห้าวเก่งกับคนแก่ชักปืนตบเลือดอาบหน้า

คุณลุงรปภเขาเจอลูกบ้านในคอนโด

ยังจำกันได้ไหมเนี่ยเรื่องมันผ่านมาเป็นเดือนแล้วนะ
บอกว่าให้ขยับรถหน่อยแล้วรอปภแกก็แก่แล้วนะเจ็ดสิบ
ไม่พอใจคุณผู้ชมค่ะเอาด้ามปืนเนี่ยตบปั้งเขาให้ ว้าย
ฟันคุณลุงเนี่ยหักไปสามซี่นะเหตุเกิดเนี่ยเดือนหนึ่งแล้ว
ตอนนี้คืบหน้ายังไงบ้างอะเห็นบอกว่าล่าสุดยอมมอบตัวแล้วค่ะ
จากกรณีที่หนุ่มหัวร้อนถือปืนเข้าไปทำร้ายนายจำรัดเนียมจันทร์อายุ เจ็ดสิบ ปี
คุณลุงเป็นรอปภของคอนโดแห่งหนึ่งย่านเพชรเกษมบางแคกรุงเทพนี่เองค่ะ
เลือดไหลอาบเลยนะเพราะว่าอะไรฟันหักเต็มปากค่ะ
ไม่หนำใจใช้เท้าถีบแล้วก็เตะจนโอ้ยนายจำรัฐเนี่ย
รอปภคุณลุงเนี่ยกองกับพื้นเลย
แล้วก็ยังเตะต่อไม่ได้นี่เนี่ยคุณผู้ชมโอ้โห
โหดจริงตะโกนด่ายาบคายสารพัดค่ะพลเมืองดีเข้าห้ามปราม
แล้วก็ถูกขู่ห้ามยุ่งเกี่ยวอีกเกิดเหตุตั้งแต่สี่โมงเย็นสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย
คุณผู้ชมหลังเกิดเหตุนะน้องแอ้มอายุสิบเจ็ดปีหลานสาวคุณตาเนี่ย
รีบพาคุณตาไปแจ้งความที่สอนอเพชรเกษมผ่านไปหนึ่งเดือนแล้ว
เล่าไปตั้งเดือนแล้วคดีเป็นไงคืบหน้ายัง
บอกว่าคดีไม่มีความคืบหน้าเลยจึงต้องเอาเรื่องไปร้องเรียนที่เพจ
อีซ้อขยี้ข่าว เดี๋ยวนี้สื่อมวลชนเราก็ได้รับความไว้วางใจให้เป็นที่พึ่งพาของประชาชนเหมือนกันนะ ครับ
ไปขอความเป็นธรรมแล้วก็อยากให้ผู้ก่อเหตุมารับผิดชอบ
เพราะว่าตาเนี่ยเจ็ดสิบแล้วโดนอัดน่วมแบบนี้
ตาไม่ได้ทำงานมาหนึ่งเดือนแล้วค่ะรายได้ก็ไม่มี
แล้วตาเนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัวด้วยทำงานหาเงินคนเดียว
เลี้ยงหลานอีกสามคนนะคุณผู้ชม
ข่าวดังสิคราวนี้นะฮะสามมีนาคมตำรวจสนเพชรเกษมค่ะ
เชิญตัวตาจำรัฐเข้ามาสอบปากคำนานกว่าห้าชั่วโมง
คุณตาก็เล่าย้อนเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าหนึ่งกุมภาพันธ์เนี่ย
ผู้ก่อเหตุนี่นะได้สาดน้ำลงมานะคุณตาก็มองขึ้นไป
ผู้ก่อเหตุเป็นลูกบ้านสาดน้ำลงมาข้างล่าง
ก็เลยทำให้ผู้ก่อเหตุไม่พอใจแล้วก็ตะโกนด่า
พอสองกุมภาพันธ์ผู้ก่อเหตุเขามาจอดรถขวางคันอื่น
คุณตาก็เลยบอกว่าขยับรถหน่อยครับนะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยคุณตาเล่าให้ฟังว่า
แฟนสาวของผู้ก่อเหตุเนี่ยลงมาก่อนหลังจากนั้นผู้ก่อเหตุตะโกนต่อบอกว่า
ขอโทษนะนี่พูดตามลุงบอกไอ้ยามมึงจะอะไรนักหนาวะ
กูจอดไม่ถึงห้านาทีให้กูเลื่อนอีกแล้ว

คืออารมณ์มาเต็มคุณผู้ชมเดินมาปุ๊บถามเลย
มึงจะเอากับกูไหม
แล้วก็ชักมีดขู่ก่อนนะแล้วก็ตามด้วยปืนตบหน้าเข้าไป
แล้วก็ถีบคุณตาจนล้มค่ะคุณตาบอกจะเอาแรงไหนไปสู้
พ่อตาเจ็ดสิบแล้วอะแล้วก็คืออาการบาดเจ็บที่ใบหน้า
คุณตาปากฉีกจนต้องเย็บนะคุณผู้ชม
ฟันหักไปสามซี่หมดค่ารักษาพยาบาลไปเป็นหมื่นนะคะ
หลังจากเกิดเหตุค่ะคุณตาก็ต้องลาออกจากงานมารักษาตัว
เพราะว่าดูแลตัวเองมาเป็นเดือนเหมือนกันนะ
หยุดงานขนาดนั้นก็ไม่ได้เหมือนกัน
จนถึงตอนนี้ค่ะผู้ก่อเหตุไม่เคยติดต่อมา
เยียวยาขอโทษอะไรก็ไม่มี
มาช่วงเย็นวานนี้สามมีนาคม
ค่ะนายสิริยศเฟื่องฟูอายุ ยี่สิบห้า ปี
เขาเป็นรายเดอร์ส่งอาหารผู้ก่อเหตุนี่นะ
ได้มาพร้อมแฟนสาวค่ะนี่แหละค่ะ
เดินทางเข้ามอบตัวที่สอนอเพชรเกษม

เป็นเหตุให้เป็นอันตรายแก่ร่างกายและจิตใจ
แล้วก็พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้าน
หรือที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วปืนที่ตรวจสอบแล้วนะคะ

ตำรวจได้คุมตัวฝักขังที่สารอาญาธนบุรี

จะไปทำคุณลุงเขาทำไมขนาดนั้น

คือถ้าเราแบบไม่มีจิตใจที่มันร้อนมากทำตาม